คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวที่น่าตกอกตกใจอยู่ไม่น้อย

อาจจะเป็นก็ได้นะคุณถ้าเกิดว่าฟังข่าวนี้
สำหรับนัทมีเรียแล้วก็คุณอ้ำอธิชาติ
ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาสี่ปีคุณผู้ชมค่ะ

ใครจะไปคิดล่ะคะว่าคุณนัทมีเรียเนี่ยเขาจะออกมาเปิดใจผ่านรายการท็อกรายการหนึ่ง
เขาบอกว่าคุณอ้ำเนี่ยเคยซุกกิ๊กไว้ถึงสองคนคุณผู้ชม
จนทำเอาหลายคนที่ได้ฟังเนี่ยเฮ้ยแบบคุณเลยตกใจกันเลยนะคะคุณผู้ชม
และความหวานและการแสดงออกถึงความรักของทั้งสองคนที่มีอยู่เนี่ย
มันหวานมากไงจนทำเอาหลายคนตกใจแล้วก็คาดไม่ถึงนะคะว่า
คุณอ้ำเนี่ยจะมีกิ๊กได้อย่างไร
ซึ่งคุณนัทเองนะคะก็บอกไว้ว่ามีวิธีการยังไงในการที่จะผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปได้

อันนั้นก็ค่อนข้างอึกกระทึกคึกโครมไปหน่อยในการพาดหัวข่าวนะคะ
จริงเป็นเรื่องแบบนานแล้วแบบโหแบบสมัยเนอะ
ไหนต่อไหนเพราะว่าเขาก็เป็นนุ่มหล่ออะไรอย่างนี้
มีคนมาชอบเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เองก็แบบ
เป็นขำเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสอะไรอย่างนี้
ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวจุ๊กจิ๊กแต่ตอนนี้แบบรักกันดี
ก็แบบแฮปปี้มีความสุขตอนนี้คือแฮปปี้จริง

คงไม่มีมั้งคะแต่ถ้ามีอีกก็ต้องมาคุยกันก่อนว่า
มันเกิดจากอะไรเกิดจากความเข้าใจผิดหรือเปล่า

เพราะว่าเราเราก็อยู่กันด้วยแบบเขาเรียกว่ามันมี

มันทำให้ผ่านอะไรกันมาด้วยกันมันก็โอเคค่ะ

คือจริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ
แล้วทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานถึงสี่ปีแล้ว
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในระดับหนึ่งนะ
ต้องแล้วตอนนี้พี่อ้ำบอกเลยนะว่าพี่นัทบอกเลยว่าไม่แคร์ไม่สนใจอะไรตอนนี้เดินหน้าปั๊มเบบีอย่างเดียวเลย
อดีตก็คืออดีตปล่อยมันไปจะมีกิ๊กกี่คนก็ช่างมันแต่ว่าวันนี้ต้องมีเบบีให้ได้
นี่แหละเป็นตัวอย่างของอีกหนึ่งคู่รักคนวงการบันเทิงนะคะ